อยากให้เธอได้ยินเสียงใน

แม่บ้านประจันบานเปิดบ้านต้อนรับหนุ่มหล่อมาสเซอร์

อยากให้เธอได้ยินหัวใจและเจ็บไปรักไป
เจ็บแค่ไหน ปวดใจเท่าไรไม่รู้

และที่สำคัญเขาจะมาเผยเรื่องราวความรัก
ที่กำลังเป็นสีชมพูกับนางร้าย

แม่บ้านอ่อมและแม่บ้านไอก็ตรงสเปคหนุ่มอัดละสิคะ

คงต้องทนให้ไหว
ขอต้อนรับผู้ชายในฝันของเราในวันนี้นะคะ

เด ช สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ

ไปฉกตัวผู้ชายคนนี้มันไม่ได้เรื่องง่ายๆนะ

คิวงานไม่ใช่สาวเขา

ไม่ให้มาเจอเราเพราะว่าเราร้ายมาก

ความสนุกของแต่ละคนมารวมกัน

สีมันก็จะแบบเหมือนเปรียบเทียบก็ใกล้สีส้ม
สดใสด้วยแต่มันก็ได้ทั้งเศร้าได้ด้วยสนุกได้ด้วย
แต่ก็ไม่ได้แบบว่าโหดแบบดำแบบโอ้โห
แต่ว่า เวลาเศร้าเธอเศร้ามากเลยนะเพลงเธออะ จริง มันเศร้ามากอะโอ้อะไรอย่างเงี้ย ก็ ครับเป็นเป็นเป็นเป็นอะไรที่เคยเจอมาบ้างครับพี่สมัยนู้นๆมาแล้ว อ่าเอาอย่างงี้ นี่คือแบบว่า เรา เราเนี่ยนะยังไม่ ค่อยได้รู้จักตัวตนเขาเพราะว่าวันนี้นี่ยังเขินพวกเราอยู่ใช่ไหม อืม ผล งาน อ๋อ อืม โอเขินครับ

จะเป็นคนกวนๆหน่อยเนาะ มันก็จะบอก มันจะขวางโลกมันก็จะบอก จะ ขวางโลก เป็นคนขวางโลก เขาจะไปทางซ้ายเขา

อย่างเช่นจะกินข้าวจะกินก๋วยเตี๋ยว

ไม่อยากกินว่ะวันนี้ก๋วยเตี๋ยวกินมาบ่อยแล้ว

แต่ก็สมมุติว่าสาวอยู่ เป็นผู้ชายมีสไตล์แบบ

สาวอยู่ทางนู้นก็จะแกล้งมันหยิบแก้วแบบ

ถามว่าอัดเป็นคนติดแฟนไหมก็

คือว่างก็ไม่รู้ว่าติดเรียกว่าติดหรือเปล่า
แต่คือว่างเขาก็ไปหาตลอดอะไรเงี้ย ว่างก็แบบไปเจอตลอดอะไร ใช่

เป็นแบบว่าเป็น feel แบบว่าเป็นโค้ดลับ

แฟ โอ้ โห นี่ โอ้ โห เห็นไหมทำให้เรา รู้จักเขามากขึ้นเลยทีเดียว
เรื่องเยอะมากเลย

เพื่อนเขาจะทานร้านนี้เราจะไปร้านนี้กับเพื่อนไม่ได้เหรอ?

ผมชอบชอบแบบว่าเบรกชาวบ้านอะสนุกดีอะ
สมมติอะเฮ้ยเฮ้ยนี่เขาบอกว่าร้านนี้อร่อย
กินนะไม่ ไม่ไม่ไม่อร่อย อร่อยไม่ เอาอะอืม

แต่สุดท้ายก็ลงอยู่ดี ก็คือทาน ก็ลงลงครับ

ประมาณนั้นก็คือจริงๆก็ไม่ได้ไม่ถึงกับขวางโลกโพส

เพื่อนเพื่อนรู้ไหมว่าแกล้ง อ๋อ รู้รู้ครับ

ทำไมต้องจมูกบานอะ คือทำไมเหรอ

บานเหรอ คือคือคือมันยังไงดีอะ

คือผมจะเป็นด้วยด้วยความเป็นคนขี้เขินแล้วก็แบบว่าเงียบๆอะไรเงี้ย
หรือว่า จะบอกว่าไงดีพออย่างเงี้ย
แล้วก็แบบพอเพื่อนมันหันมาเหมือนว่าจับผิดเราได้

เฮ้ยชอบนี่หว่าคุณก็แบบเฮ้ยไม่ไม่บอก
อะไรอย่างเงี้ยมันก็ ใช่ ใช่ เหมือนเหมือนคนเหมือนคนจะขำแล้ว อั้นขำมันก็เลยจมูกบานใช่ไหม
เออไม่น่าเชื่อนะคะ
ไว้หนวดไว้เคราดูอะไรแบบนี้นะ ดูร็อกมากเลย นะแนว มากๆ แต่ทำไมมีภาษามุ้งมิ้งด้วยเหรอ เรียกแฟนว่าอะไร บีบี เออแต่เขินแต่เขิน มัน ยังไงภาษา ผมเอง ก็ประมาณเทือกเถือกๆนั้นแหละครับ

ประมาณนั้น อะเรียกเรียกเรียกเรียกคุณแฟนว่าอะไร บ่อยๆ

ผมชอบบางทีก็เรียกแป้งโรตีอะไรเงี้ย
เป็นเสียงที่สองไหมเสียงที่สอง เออต้องแบบเสียงสองฮัลโหลแป้งโรตี อะไรฮัลโหลฮัลโหลหาหาแป้งหน่อยเร็วเขารับโทรศัพท์อยู่ ฮัลโหล

เงี้ย เราเอ้ยอย่าโอ้โหอย่าให้บอลเล่า

เขินนะเขิน มีอะมันต้องมีอะ ต้องมีแต่น่าจะเขินโย

บิดถูกป่ะ ขอบคุณเพื่อนเพื่อนมากเลย เห็นไหมพอถามอะไรเจ้าตัวนะ

เห็นไหมเพื่อนพูดนิดเดียวรู้เรื่องรู้นิสัยใจคอจริงเลย
เนี่ยตอนแรกไม่รู้ใช่ไหมเนี่ยพี่กาวเข้าใจแล้ว

มาทันทีนะคะ ขอพูดถึงซิงเกิลใหม่ล่าสุดหน่อย

เอ็ม วี เพลงปั่น เออ เราตั้งใจเลือกเองหรือเปล่า ครับ ครับ

เพราะมันเป็นเรื่องที่แบบว่าเราต้องตีแผ่
อ๋อเหรอ เราต้องมีแผน เอาไว้พรุ่งนี้เหรอ?

แล้วคุณแม่บ้านทุกคนต้องได้รู้ลึกซึ้งหนักกว่านี้

พรุ่งนี้ต้องอย่าพลาดเลยนะ ใช่
เรามาล้วงลึกนะคะกันต่อเลยนะคะ

แล้วก็ตามไอจีด้วยนะจ๊ะจ๊ะวันนี้เราทั้งสามคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ